จกรรมดีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ
เพราะว่านักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องขุนพันสองเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เขาเดินทางไปนะคะเชิญชวนให้แฟนบริจาคเลือดกัน
นำทีมมาโดยอนันดาเอลริงแฮมเลยค่ะ
ก้อยรัชวินแม็กกี้อาภาและวุฒินันทวุฒินะคะ
ก็จะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ร่วมกันบริจาคเลือดให้ครบหนึ่งล้านซีซี
เพื่อมอบให้กับสภากาชาติไทยนั่นเองค่ะ
และอีกหนึ่งความช่วยเหลือจากพระเอกใจบุญอย่างหนุ่มอนันดา
ในฐานะที่ตัวเองมีสายเลือดลาวอยู่ในตัวนะคะ
ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์เขื่อนแตก

เจ้าตัวได้บริจาคข้าวของที่จำเป็นนะคะ
ส่งผ่านไปยังสถานทูตลาวประจำประเทศไทย
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะอนันดาก็เตรียมที่จะเคลียร์คิวงานตัวเอง
เพื่อลงพื้นที่ไปให้กำลังใจพี่น้องชาวลาวด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ
ผมเองก็ลูกลาวเนาะก็รู้สึกเป็นห่วงพี่น้องทุกคน
ขอบคุณทุกคนก่อนเลยครับที่ที่ช่วยกันสมทบทุนแล้วก็บริจาคสิ่งของนะฮะ
สำหรับผู้ประสบภัยครั้งนี้คือมันไม่ใช่ว่ามัน
พอข่าวนี้มันหลุดไปจากกระแสเนี่ย
ว่า ปัญหาของเขาจะจบตรงไหน
ก็ฝากแบบ ช่วยส่ง ทุนหรือว่าสิ่งของมาได้เรื่อยเลยครับ
คือผมจะคอยเช็คว่าทางฝั่งนู้นเขาขาดแคลนอะไรบ้าง
จะไปเช็คตามแบบพวกมูลนิธิต่างหรือว่า ที่สถานทูตลาวเองก็ได้
เดี๋ยวผมพอผม หลุดงานช่วงนี้ก็เดี๋ยวคงต้องหาเวลาไปไปเยี่ยมพี่น้องที่ที่ลาวครับ